สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
สองสามวันที่ผ่านมาอากาศหลายพื้นที่ร้อนเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้านั้นจะเพิ่มมากขึ้น
ถึงแม้ว่าอุณหภูมินั้นจะยังคงสูงอยู่ก็ตาม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงมาจากความแปร
สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการแผลลงมาของบริเวณ
ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

สิ่งที่ต้องเตรียมการรับมือก็คือ
ไปจนถึงวันที่สิบเก้าเลยนะครับมีพื้นที่ไหนบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมติดตามดีนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้น
ก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
เพราะว่ามาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
บางจุดอาจจะมีลูกเห็บตกด้วย
เริ่มต้นกันก่อนครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พื้นที่ที่ต้องระวังพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดเพชรชบูรณพิสุนุโลกแล้วก็พิจิตร
ภาคอีสานครับชัยภูมิขอนแก่น
อุดรธานีกาลสินสกลนครนครพนม
ภาคตะวันออกปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีแล้วก็จันทบุรี
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดตราดภาคกลางลบบุรีสละบุรีนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ก่อนหน้านี้อากาศร้อนจัดเหลือเกิน
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากเจอกลุ่มก้อนเมฆดำคลึ้มก่อตัวบนท้องฟ้า
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่ากลุ่มเมฆเหล่านี้อาจจะนำมาซึ่ง
ลมกระโชกแรงฟ้าผ่าฟ้าร้องเกิดขึ้นได้นะครับ
หลังจากนี้เป็นอย่างไรเรามาดูกันต่อนะครับ
กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
เราไปดูนะครับว่าหลังจากนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
หลังจากมีพายุฤดูร้อนมีเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
ระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีคำนวณอย่างไรกันบ้าง
พรุ่งนี้ครับจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝน
กลุ่มฝนฟ้าขนองในช่วงสายวันพรุ่งนี้
แถวบริเวณจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

พื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ
ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนต่อเนื่องไป
จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
สังเกตว่าเป็นกลุ่มฝนแนวยาวเลยทีเดียว
กลุ่มฝนเหล่านี้นั้นเกิดจากอีกหนึ่งปัจจัย

เรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

อาจจะทำให้เกิดเรื่องของลูกเห็บตกขึ้นได้ในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นใครที่อยู่แถบบนนี้นะครับต้องระวังเรื่องของลูกเห็บตกด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนอกจากจะต้องดูแลรักษาสุขภาพแล้ว

ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ